อีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เราจะหายเครียดกันแน่นอน

มาฝากกันทิ้งท้ายในเบรกนี้กันหน่อยดีกว่า

พาไปที่จังหวัดหนองคายกันหน่อยคุณผู้ชม

ริมแม่น้ำโขงนะฮะภายในวัดราช

ผู้แสวงบุญเอ่ยก็ไปกันแห่ไป

เขาเรียกว่าพญานาคศรีมงคลนาคาราช

เป็นฉายาธิดานาคีนะฮะ
พร้อมด้วยนาคน้อยไปร่วมกันรำถวายนะครับ

ร่ายรำของนาคน้อยยกนิ้วมือ

ก็แล้วแต่คนจะจินตนาการนะฮะ
นอกจากนี้บรรดานักเสียงโชคเองก็ไปส่องหาเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์

ก็เห็นเป็นเลขศูนย์เลขสามเลขหกเลขเจ็ด

มันต้องเป็นหกศูนย์หรือเปล่าหรือเป็นแปดสองหรือเปล่า
สุดท้ายแล้วมันก็แล้วแต่คนจะมองแหละนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดู บาด น้ำมนต์ สามโลกกันหน่อย เม ตัญ จะ

ก็ต้องไปที่ตำหนักวรยานของ

เป็นหมอดูชื่อดังในอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
กลุ่มลูกศิษย์พากันไปค่ะ

ลูกศิษย์บอกว่าเห็นน้ำตาเทียนลอยขึ้นมาเลย

แล้วก็บอกอีกว่าจะเอาตัวเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เอ่อ

บางส่วนนะถ้าถูกรางวัลนะ

ก็ชัดเหมือนกันนะที่นี่นะ โอ้ชัดเหมือนกันเนอะ
ไปดูบรรยากาศการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันหน่อยครับ

แรงมากเนี่ยคือเลขปลายประทัดของเหล่านักแสดงนักร้อง
ที่พาเด็กกันไปไหว้ขอพรกุมารไอ้ส้มฉุนที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์เนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมานะฮะ
เอาย้อนไปดูเลขปลายประทัด
ในวันนั้นเนี่ยก็มีคุณอ๊อฟสุพนัทนะฮะได้นี่อะไรอะสองสองกับสามห้าหนึ่งไปนะฮะ
คุณปุ๋ยนิทัศน์ได้เลขหนึ่งเก้ากับห้าหนึ่งหกไปนะฮะ
คุณมดบรังสิมันได้แปดศูนย์กับศูนย์อ่าแปดศูนย์เก้าไปนะ
ทั้งหมดทั้งมวลชาวบ้านเขาก็ทราบข่าวก็เลยไปซื้อตาม
แล้วแต่ว่าจะไปซื้อตามคนไหนอย่างไรขายดิบขายดี
ตอนนี้เลขที่ว่านี้ตามคนดังที่ไปเนี่ยโอ้โหเกลี้ยงแพงนะครับ